เอาล่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องราวของแปลกหน่อยนะคะ
ปัจจุบันนี้นะต้องบอกว่าของสิ่งนี้

อยากจะให้คุณชนะไปลองชิมดูสักครั้งนะคะ
เพราะเขาบอกว่าหนึ่งปีจะเจอไอ้เจ้าสิ่งนี้

คือเจ้าสิ่งนี้อยากจะให้คุณชนะไปลองนะ
มันดูน่ารักไหมกลม

พอแบบผ่าออกมาเป็นยังไง

ข้างในสอดไส้ช็อกโกแลตเคลือบเนยคาราเมล

คุณชิคุณพูดคุณพูดคำนั้นออกทีวีไม่ได้นะ

เออค่อยฟังดูเพราะหน่อย

จริงมันก็จะไปวางไข่ไว้ตามแบบอุจจาระมูลของสัตว์ง่ายนะคะ
ก็ก่อนที่น้องจะวางไข่เนี่ยน้องกุจิเขาก็จะปั้น ปั้นไอ้มูลสัตว์ให้เป็นก้อนกลมแบบนี้

แล้วที่เห็นเป็นก้อนกลมเนี่ยคือตัวอ่อนของแมงกุจินะที่อยู่ข้างในอะ
เขาจะนิยมทานไอ้ตัวอ่อนของแมงกุจิที่อยู่ในก้อนขี้ควายว่ากันแบบนี้
เพราะเขาบอกว่ามันมีรสชาติที่อร่อยมันหากินยาก

เฮ้ยเอาจริงมีโอกาสถ้าลองดูอาจจะติดใจก็ได้นะ
ถูกต้องค่ะแล้วราคาเขาไม่ได้แพงนะ
จะขายกันเป็นก้อนแบบนี้เลยคุณต้องไปทำการแบบว่าผ่าออกมาเอง
ก้อนห้าสิบบาทลองไหม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะกินไอ้ที่อยู่ข้างในนะ

จะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคนดูเราแล้วจะเข้าใจผิด
ข้างในเอานี้กินได้ไอ้แมงกุจิ ไอ้กลมๆเนี่ย ไอ้ตัวอ่อนมัน
อย่าไปเผลอละลายน้ำนะ เออ
เอาเป็นว่าผ่าออกแล้วเอา ไอ้ตัวอ่อนกุจีไปทานทำอาหารได้ กินไม่ได้นะ
น่ะขี้ควาย ค่ะทราบค่ะ
มันก็เป็นของหากินยากต้องศึกษานิดนึงนะคะ